คนใส่เกียร์ผิดกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏค่ะ
จะไปใช้ หนึ่งพัน บาท เอาแวะธนาคารก่อนนะคะ
พอทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นรถสตาร์ทเครื่องค่ะ
จะใส่เกียร์ปกติต้องใส่เกียร์ดีใช่ไหม
ใส่เกียร์อาค่ะเหยียบคันเร่งรถพุ่งออกมาจากธนาคาร
มาติดอยู่กับต้นไม้ที่เกาะกลางถนนแบบนี้
พุ่งไม่ทะลุนะไปติดอยู่กับต้นไม้
ใช่ค่ะถือว่าก็ยังเคราะห์ดีนะ
ถ้าทะลุข้ามไปแล้วถ้ามีรถมาพอดี
อาจจะเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นได้รับบาดเจ็บได้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพชัยนาธค่ะรับแจ้งเหตุอุบัติเหตุ
ที่บริเวณถนนวงโตภายในเมืองชัยนาธจุดนี้

พอไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถคันนี้ค่ะ

ท้ายรถไปค้างอยู่กับต้นไม้ซึ่งอยู่บนเกาะกลางถนน
หน้ารถก็ทิ่มอยู่กับถนนแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำในช่วงนั้นคือจะต้องเร่งเอารถออกจากถนน
เพราะว่าการจราจรเริ่มติดขัดค่ะ
สอบถามคนขับรถกันหน่อยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยนะคะ
เขาไม่กล้าบอกชื่อด้วยนะเขาบอกเพียงว่าเป็นการเล่าเรื่องนะ
เดินทางมาจากนครสวรรค์มาใช้สิทธิ์โครงการชิมช็อปใช้ที่ชัยนาธ
แวะทำธุระที่ธนาคารพอเสร็จธุระปุ๊บ
จะไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งปักหมุดไว้เลยกำลังจะไป
แต่ในช่วงที่ขึ้นรถสตาร์ทรถปุ๊บรถ
รถนี่จอดอยู่ใต้อาคารของธนาคารนะคะ
เธอบอกเธอใส่เกียร์ผิดแล้วไม่ได้หันไปดูเลยไง
เหยียบคันเร่งพุ่งไปเลยค่ะรถพุ่งแทนที่มันพุ่งออกด้านหน้า
มันพุ่งออกด้านหลังค่ะแล้วมันไปค้างเติ่งอยู่กับต้นไม้แบบนี้ค่ะ
เจ้าของรถบอกว่าการมาใช้สิทธิ์ชิมช็อปใช้ครั้งนี้ที่ชัยนาทอะ
เหมือนจะไม่คุ้มเลยเงิน หนึ่งพัน บาทแลกกับค่าซ่อมรถและรถคันนี้
ประกันขาดพอดี แต่อย่างไรก็ตามนะคะยินดีจ่ายค่าลากรถให้ ใช่ เอ้า
ค่าซ่อมรถของตัวเองก็ต้องจ่ายนะคะเพราะถือว่าเป็นความประมาทค่ะ